สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน ดาวสุภัสรา
อากาศเริ่มต้นสัปดาห์ส่งท้ายเดือนตุลาคม หนึ่งถึงสอง วันนี้
พื้นที่ทางตอนกลางของประเทศฝนค่อนข้างเยอะ
จากลมหนาวจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปะทะอากาศร้อนชื้นในบ้านเราค่ะ
ลมหนาวระลอกใหม่จากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศ
และมาปะทะกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้
นำพาเอาความชื้นทำให้เกิดฝนในช่วงสิ้นเดือนนี้
นอกจากนี้มีลมแรงด้วยนะคะ
ฝนที่จะตกเน้นตกในพื้นที่ทางตอนกลางจนถึงภาคใต้ของประเทศไทยค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
กรุงเทพมหานครค่าฝนอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ตกตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ
จุดที่ไม่มีฝนอากาศจะค่อนข้างร้อนอบอ้าวค่ะ
จุดที่หนาวที่สุดของประเทศไทยวันนี้
พื้นที่ภาคเหนือดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ สิบ องศาเซลเซียส
ภาคอีสานที่ภูเรือจังหวัดเลย สิบห้า องศาเซลเซียส
องศาเซลเซียสค่ะ หนึ่งถึงสอง วันนี้กรุงเทพมหานครฝนตกหนัก
ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ
อย่าลืมพกอุปกรณ์การฝน
และวางแผนการเดินทางกลับบ้านด้วยนะคะ